รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ หกสิบ นาทีนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศ
นาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ต้องถามอย่างนี้ มายูลูกพี่ คำพูดแรกพูดว่ายังไงในชีวิต ปะปะชื่นใจไหม แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งคำพูดย้อนกลับไปเมื่อสักสองปีที่แล้ว ฮะ ทำไมฮะ ป้าป้า ชื่นใจมาก

งี้จริงไหม เขาบอกว่าเด็กเนี่ยก็จะพูดไปเรื่อย
แต่ก็ต้องมีเรื่องราวที่มาที่แบบสามารถยืนยันได้ว่า
เด็กต้องเห็นจริงหรือพูดมาแล้วเราเชื่อได้ว่าเขาพูดจริงอะไรอย่างนี้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นศิลปินหญิงแถวหน้าของเมืองไทย
พูดชื่อนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะฮะ
คงจะแบบโอ้โหเป็นไปได้ยังไง
อย่างเธอนี่จะมามูเรื่องอะไรมีเหรอเธอจะไปเจอผีเห็นผีหรือว่าอะไรยังไง

เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ไม่ธรรมดาฮะ
เอาละครับได้ยินแบบนี้แล้วนะครับเราไปคุยเขาเลยดีกว่านะครับคุณอุหฤทัยม่วงบุญศรีนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญเลยพี่โอนี่ พี่อุหฤทัยนะครับเชิญครับ
เป็นคนที่แทบจะไม่เคยเห็นพี่อุ๊บออกรายการเลย

ก็เราไม่ได้มีกระแสหรือว่าไม่ได้มีเรื่องราวแบบว่าพูดคุยถกเป็นประเด็นอะไรเหมือนกับคนอื่นเขาเนาะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องความเชื่อที่ผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเป็นดีว่าของเมืองไทยคนหนึ่ง
แล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางตลอดเวลา
พี่เริ่มเห็นผีครั้งแรกหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เห็นสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ตอนอายุเท่าไหร่

เพื่อนเนี่ยเขาทอดผ้าป่ากันครอบครัวของเพื่อนนะคะ

เป็นเด็กช่างศิลป์เรียนศิลปะนะไปกันสี่คนครับ
ไปถึงเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปเฉียดวัดเลย

ไปเมาไปเที่ยวเล่นไปสนุกสนาน
ปรากฏว่าในช่วง
หลายวันถัดไปประมาณ สองสาม วันถัดไปก็ใกล้จะกลับ
ปรากฏว่าในเช้าวันหนึ่งเพื่อนเขาก็ปลุกขึ้นมา
บอกว่าเฮ้ยอุ๊ไปเที่ยวกัน

เราก็คิดว่าเพื่อนจะทำอะไรปรากฏว่า

เป็นการเหมือนแบบว่าโชว์ออฟ
โชว์เขาเรียกว่า

พวกเพื่อนที่ที่ไปกันอีกสามคนเนี่ย
เขาก็สนุกสนานกันแต่เราไม่ชอบ

ไปนอนพักตรงนี้ดีกว่าเราเห็นมันมีโคกอยู่

คนมาปลุก มีคนมาปลุก
มาจับขาขออนุญาตนะจับขามดดำแล้วกัน อ่าฮะ
แล้วก็เขย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื่นตื่นตื่น ตัวอู้เนี่ยก็ลุกขึ้นมา
ครึ่งท่อนแล้วก็เห็นเป็นคน
แก่ประมาณยี่สิบคน นั่งและยืน นั่งล้อมวงแล้วก็ยืนเนี่ยล้อม ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ นั่งล้อมวง

ก็ทิ้งร่างลง แล้วก็ปรากฏว่าก็ถูกปลุกอีก

เขาก็บอกว่า เหล้าเนี่ย กินเข้าไป
เขาบอกให้กินเข้าไปเขามีเหล้ามาวางตรงนั้นด้วย
เอาเหล้ามาเสยใส่ตักเอาเสยใส่ตักแล้วก็มีบางคนถือจานถืออะไรพวกนี้ด้วยนะ
มาเสยใส่ตักปุ๊บแล้วก็บอกว่ากินกินกินเข้าไป
ก็บอกว่าไม่เอาไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นนานมาก
จนกระทั่งอุ๊ดทนไม่ไหวแล้วรู้สึกแล้วว่าถูกผีหลอก
คือตอนนั้นรู้แล้วเป็นผีแน่ ไม่ใช่ รู้แล้ว

ก็เป็นผีแม่เพราะว่าเพราะว่าร่างขยับไม่ได้

ใช่ร่างขยับไม่ได้แล้วก็เรียกเพื่อนเพื่อนก็โบกมือให้
ก็ตะโกนพี่ก็ตะโกนบอกว่า ช่วยด้วยแต่เสียงไม่ออก
ขาขยับไม่ได้ลุกขึ้นก็ไม่ได้
ขณะนั้นเนี่ย ก็ยังถูกจับถูกเขย่า
เป็นอยู่อย่างนั้นเหมือน นั่งล้มลุกล้มลุกอยู่อย่าง
เขาก็จะเขย่าอย่างนั้นไม่ใช่ครั้งสองครั้งเรื่อย

ก็เลยหันมาถามบอกว่าถ้าหากว่าหนูกินแล้วหนูไปได้ไหม

อู้ก็ รับมาแล้วก็ดื่มอึกอึกอึกอึกอึกอึกลุกขึ้น

หลุดเลย ใช่ ลุกขึ้นมาปุ๊บ หันไปมอง
มีเพื่อนแอบซ่อนอยู่แล้วก็หลอกเราแว่
มันคืออะไรรู้ไหมมันคือระยะเวลาความนานที่พี่มีปฏิสัมพันธ์อยู่กับผี

มันนานมากขนาดว่าเพื่อนเดินจากกลางนามาอยู่เป็นพุ่มไม้ข้างหลังเราแล้ว

เขาจะพยายาม ยัดเยียดให้เราดื่ม
ทีนี้ตัวอู้เองเนี่ยก็เดินกลับไปที่หมู่บ้าน
ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนสามทุ่ม

ทุกคนฟังทุกคนกลัวมาก
ร้องจะกลับบ้านไอ้พวกผู้ชายพวกเพื่อน
ร้องจะกลับบ้าน เพราะว่าทุกคนก็ยืนยันมากว่าเห็นอุ๊อะนั่ง

สิ่งที่พี่อู๋เห็นไม่ใช่แค่แค่ตนเดียว

ก็เขาเป็นคนบุรีรำพี่เขาบอกว่า
พอผมฟังเรื่องที่พี่อู๋เล่าให้ฟังเนี่ย ผมรู้เลย
น้ำเสียงที่พี่ออกเสียงออกมาเนี่ยเหมือนคนแก่ตามบ้านผมเลยพี่
แล้วก็พี่รู้ไหมว่าโคกที่อยู่ตามท้องนาแบบนั้นเนี่ย

มันเป็นการเอาศพของบรรพรุษฝังอยู่ที่นั่นมานานแล้วเหมือนฮงซุ้ย
ผืนนาท้องนาทรัพย์สินของลูกของหลาน

ใช่เขาอาจจะไม่ได้ชาปนกิจไม่ได้เผา
มันแล้วแต่ความเชื่อของท้องถิ่นเขาก็ให้ให้ข้อสรุปกับเราว่ามีความเป็นไปได้ว่าพี่อู๋น่าจะโดน
น่าจะโดนแบบว่าของจริง
ซึ่งจริงอุ๊ก็รู้นะชัดเจนเลยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเลยว่า
ผีน่ะมีจริงแน่นอน นั่นคือครั้งแรกนั่นคือครั้งแรก นั่นคือครั้งแรก
เราต้องร้องเพลงตามต่างจังหวัด

มันก็มันก็จะมี

ยังเป็นวัยรุ่นเลย

เพราะว่ามันมี

เรียงไปเรื่อยในภาคอีสาน ใช่ในภาคอีสานไปทีละจังหวัดทีละคืนทีละคืน มันไม่ได้มีเครื่องบินเยอะเดี๋ยวนี้

เราไปถึงเนี่ยตอนตอนเช้าสาย
ด้วยความที่เดินทางมาหลายจังหวัดเราเหนื่อยเนอะ
ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพัก
ทุกคนได้พักห้องชั้นหนึ่ง
ตัวพี่อู๋เนี่ยห้องเนี่ยอยู่ริมสุดของทางเดินขวามือ
และระหว่างที่ที่นอนหลับอยู่ตอนนั้นเป็นช่วงเช้า
ก็ได้ยินเสียง วิ่งตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึก วิ่งบนพรม
ในห้องในห้องวิ่งบนพรมตึกตึกตึกตึกตึกก็
ก็รู้สึกว่าทำให้เราตื่นรำคาญ นะ ครับ
แล้วก็มีเสียง เราเองก็ก็รู้สึกว่า
มันมีเด็กที่ไหนมาวิ่งในห้องวะ

จนกระทั่งสักพักนึงมันมาจับจับพี่ที่หน้า
จับที่ตาที่ปากที่จมูก จับ

รู้แต่ว่าเราเหนื่อยแล้วต้องการต้องการพักผ่อน
พอถูกแกล้งแบบนี้ก็รู้สึกว่ามัน
แต่พอเฮ้ยไป
พอคำว่าเฮ้ยไปคำนั้นน่ะ
พี่คิดว่า ผีเด็กที่วิ่งอยู่ในห้องคงจะโกรธ
เขาก็เลยจับแขนพี่จะยกขึ้น

เราขยับตัวแม่แต่แขนยกได้แบบนี้
แล้วก็ตีตัวเองแรงอย่างนี้

เราก็ขาก็ชาแขนคออะไรชาไปทั้งล่างเลย
แต่ว่าเราก็พยายามท่องสวดมนต์เหมือนกันนะ
แล้วอู๋ก็เอามืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นมาแล้วก็จับ

ใช่สู้กับมือตัวเองอยู่อย่างนั้นอะ

ใช่ตีแรงอย่างนี้ตีแรงอะ

ใช่พยายามทำให้ร่างกายคลาย
ก็สวดมนต์สวดมนต์บทไหนอุ๊จำไม่ได้
จนกระทั่งสามารถที่จะลุกได้
คว้ารองเท้าแล้วก็วิ่งออกนอกห้อง

บอกเฮ้ยพี่ช่วยด้วยโดนผีหลอกว่ะ

เจ้าภาพเขาบอกว่าอุ๊ได้ข่าวว่าหนูเจอดีเหรอ
ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าอู้รู้ไหมว่าโรงแรมนี้มีเด็กจมน้ำตาย
แล้วอู้รู้ไหมว่าห้องที่อู้นอนอยู่มันเป็นห้องติดสระน้ำ
ชั้นหนึ่งไง ชั้นหนึ่งถ้าปากว่าเปิดม่านไปแค่ ก็เจอสระว่ายน้ำ
ถูกต้องแต่เราไม่ได้สังเกต

แป๊บเดียวเราไปถึงเช้าแล้วเราก็หลับ
พักผ่อนเพื่อเตรียมตัวร้องเพลง
ปรากฏว่าหัวนอนก็อยู่ทางนี้
ทิศนี้เลยทิศนี้เลย
ที่หัวหัวเตียงถ้าจะมองก็คือทางนี้

ใส่เสื้อคอบัวเนอะ

ในขณะที่พี่นอนอยู่
อย่าเพิ่งมีเสียงตึงตึงตึงตึงเลยนะ

น่าน่าน่ากลัวอย่าพูดถึงเขาเลย

คนนะ ยังไงคนไม่ใช่คนพี่อุ๊ยังไงฮะ
ก็เหมือนเขาประกอบได้

คือไม่ได้มีหน้าตาปกติเหมือนมนุษย์เรา

เกิดอะไรขึ้นมีอะไรยังไง ไม่ไม่ไม่ก็ไปร้องเพลงทำงานตามปกติ
แล้วก็กลับเลย ไม่กลับค่ะต้องค้าง ต้องค้างแต่ว่า อุ๊ก็ขอย้ายห้องสิพี่ อุ้ย
ใครจะไปเชื่อว่าอุหารุทัยเนี่ย

จะมานั่งเล่าเรื่องผีที่ตัวเองเคยเจอ

คือถ้าถามว่ากลัวไหมอุ้มว่าทุกคน

เชื่อของของอู้เรื่องผีเนี่ยอู้ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย

เอาใหม่สิ ของใหม่จะต้องสั่งมาจากโรงงาน

บ้านอูหารือไทยทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็น

ต้องเอาจิตเอาใจเอาตัวไปผูกกับเรื่องพวกนี้ แต่บ้านเขาสวยมาก

ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูก
มันถูกแล้วถ้าหากคุณชอบเฟอร์นิเจอร์แบบว่า

แต่ถ้าหากว่าของเก่าราคามัน
ใกล้เคียงกันถูกแพงเหลื่อมล้ำกันนิดนึง
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาของใช้แล้วก็ได้ของยูส
แต่ว่ารูปแบบพอมาจัดวางในบ้านแล้วมันสวย

ถูกต้องพี่ก็เลยเลือกใช้ของเขาเรียกว่าของยูส

ไม่จริงอะแม้กระทั่งบ้าน นั่นเอง

แทนที่พี่จะซื้อบ้านให้ลูกอยู่

โมเดิร์นหรืออยู่ในหมู่บ้าน ที่ แบบทุกสิ่งใหม่ๆ หน่อย

บ้านลกล้างที่เจอตามอินเตอร์เน็ต

เขาเรียกว่าบ้านร้างที่สร้างไม่เสร็จ

เขาจะต้องกุฝ้าของอุ๊
คืนนั้นเนี่ยช่างเขาบอกว่าเสียงน่ะมัน
มันลั่นคลึนดังลงมาเลย
เขาเห็นนะคนนั่งหันหน้า
เข้ากำแพงในห้องพระ

ช่างก็บอกไม่มีพี่เดินมาคนสุดท้าย
ลูกชายพี่ ยังไม่ทันจะพูดรู้เรื่องเลย
คำแรกที่พี่ลูกพี่พูดกับพี่คือ
แม่ผีอยู่ที่ประตู
มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นภาพของศิลปินเอกของโลกนามว่า

ถ้าหากว่า ท่านอยู่กับอู้จริง

ขอให้ท่านปรากฏตัวให้เห็นหน่อย
ของท่านเลยอะ ขอดูหน่อยได้ไหม ว้าย เออ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ คุณผู้ชมครับ

เพราะเจอดีเจอผีที่บ้านตัวเอง
ที่บ้านนี้เคยเป็นบ้านร้างมานานกว่า สิบเจ็ด ปี
จนพิธีกรของเราถึงกับอึ้ง ว่าไปซื้ออยู่ได้ยังไงกัน
เราไปฟังคุณอุ๊กันต่อกับประสบการณ์เจอผีในบ้าน
และตราบาปฝังใจที่ครั้งหนึ่งเคยแท้งลูก
เราไปฟังเรื่องราวของเธอกันต่อครับ
จริงแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าบ้านร้างที่สร้างไม่เสร็จ
และยังไม่เคยมีใครอยู่ไม่เคยมีใครอยู่ไม่เคยมีใครอาศัย
ไม่เคยมีใครตายที่นั่น คนไม่มีผีล้วน

ตัวอู๋เนี่ยอู๋ก็อยากได้บ้านหลังใหญ่ นะคะเนื้อที่เยอะนะคะ อืม
แต่ว่าเราไปดูตามโครงการราคามันแพงมาก
เป็นสิบล้านอัพ นะซึ่งตัวอุ๊คงไม่มีปัญญา
เราจะไปจะไปซื้อบ้านราคาแพงที่มันเกินกว่าฐานะเราได้ยังไง
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่แปลงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคุณแม่เขาไปดูแล้วเขาไปซื้อก่อน
ช่วงนั้นอุ๊ยังตั้งท้องอยู่ด้วยซ้ำไปแล้วก็มาดูเป็นเพื่อนคุณแม่
ยังล้อเขาเลย ล้อเขาเลยว่าจะเอาจริงเหรอน่ากลัวนะโอ้โหข้างมีแต่บ้านล้างทั้งนั้น
เขาก็เริ่ม ขายบ้านหลังเก่าแล้วก็เอาเงินไปรีโนเวท
ก็ทำออกมาเออมีความเป็นไปได้ฮะ
ระหว่างนั้นพี่ก็ไปดูตามโครงการปรากฏว่ามันแพงมากพี่ซื้อไม่ได้หรอก
มันเกินฐานะเกินกำลังที่เราจะผ่อน
ก็เลยมาติดต่อแปลงข้างๆของคุณแม่เขาซื้อไว้แล้วเขาก็เลยขายให้อุ อืม
ขายอู๋ก็เลยทำแบบคุณแม่นะคะ
ก็พอซื้อแล้วก็ ซ่อมแซม นะคะก็คือโครงทุกสิ่งทุกอย่างมันมีครบอยู่เลย
ก็มีประตูหน้าต่างที่นำมาใส่ ปรากฏว่าประตูหน้าต่างที่อุ๊ไปซื้อมาเนี่ยเป็นบ้านโบราณ

อายุเฉียดร้อยปี จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ซื้อมาทั้งหลังเลย ใส่ได้เกือบเต็มเลยปรากฏว่าสถาปนิกบอกไม่พอ
ก็ไปซื้อที่อายุทยาได้มาอีกหลายชุดเยอะมากเลย ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นประตูประตูนั้นสูงสามเมตรกว่า เป็นแหล่งรวมเลย
เลื่อยเอาช่องแสงออกถึงจะสูงสองเมตรสองเมตรครึ่ง
แล้วคุณคิดดูด้วยว่า บ้านใครอะ จะใส่ได้สามเมตรกว่าขนาดนั้น จะใส่ได้สาม
ก็ต้องเป็นบ้านคนที่มีสถานะทางสังคมไม่ใช่ธรรมดา
และอันนั้นแหละประตูหน้าต่างนี่แหละที่ค่อนข้างมีความเป็นไปได้
ช่างโดนก่อนเลยช่างเนี่ย เขาจะต้องกุฝ้าของอุ๊
คืนนั้นเนี่ยช่างเขาบอกว่าเสียงน่ะมันมันลั่นคลึนดังลงมาเลย
ทุกคนวิ่งลงมาดูเขาพักผ่อนข้างบนวิ่งลงมาดู
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบ
แล้วก็บางครั้งตอนกลางคืนเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่ในบ้าน
มีเสียงการประกอบอาหารตำคกตอนตีสองตีสามแบบนั้น
นี่คือช่างและช่างที่เราใช้เนี่ยจำนวนเยอะนะเป็นสิบกว่าคนทุกคนก็เจอเรื่องลี้ลับ
และที่สำคัญก็คือสถาปนิกคุณปิ๊กเป็นผู้หญิง
ก็เจอเจอพร้อมอุ๊นะแต่อุ๊ไม่เห็น
ก็เดินตามกันมาคุณปิ๊กก็เดินตามหลัง
แปลว่าเขาเห็นคนนั่งหันหน้าเข้ากำแพงในห้องพระ
ตอนนั้นยังไม่มีพระเข้าไปเซ็ตเพราะยังอยู่ในช่วงโบก

เฮ้ยทำไมมีลูกน้องเขาไปนั่งอยู่คนนึงพอเขาเดินลงไป
ห้องเล็กตรงที่เป็นวอยเล็กที่จะทำห้องพระ

แต่ว่าทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันว่า

ไม่อยู่แล้วมันเย็นมากแล้ว
เอาล่ะนั่นคือก่อนเข้ามาที่จะย้ายเข้ามาอยู่
ลูกชายพี่ ยังไม่ทันจะพูดรู้เรื่องเลย
คำแรกที่พี่ลูกพี่พูดกับพี่คือ
ประโยคแรกที่น้องคุณเนี่ย
พูดออกมาตอนอายุแค่เพียงขวบครึ่ง มันพูดได้ตอนสามขวบแล้วลูกอ้ว

แต่ว่าประโยคแรกที่เขาพูด

จัดจัดจัดจัด แล้วพี่ทำไง
อู้กับสามีก็หันมามองหน้ากันดิ

ก็ว่าได้คงเล่ากันไปยันแก่

ผีเป็นยังไงผีเป็นยังไง

ไม่มีไม่มีไม่มีใครสอน

แสดงว่าต้องเห็นเองสัมผัสเอง
บ้านสร้างเสร็จแล้วเฟอร์นิเจอร์กำลังจะเข้าน่ะ

แล้วอันนี้มันน่าจะเป็นสาเหตุที่

บ่อย อืมน้องคุณนี่คือลูกคนโตถูกไหม

ที่ที่เมื่อกี้เนี่ยที่มดดำถามพี่อู๋
โทษนะพี่ เรื่องนี้ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

มดดำถามว่าเอ๊ะทำไมน้องคุณอะ

อย่างที่อู้บอกบอกพี่ไปว่า

ดุงคันเพราะว่ามัวแต่เป็นห่วงเรื่องบ้าน

ตอนนั้นสองเดือนประมาณสองเดือนค่ะท้อง

แล้วก็คุณหมอเนี่ย
เขาก็เห็นอู้ร้องไห้โฮออกมา

อย่างนี้สิคิดซะว่าเขาไม่พร้อม
เป็นการแท้งตามธรรมชาติ

มันทำให้อู๋เนี่ยทำใจได้

เห็นผีตลอดบอกอู้ตลอด

หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ ลูกคนนี้นะคะ ภายหลังเนี่ยราวเดือนพฤษภาที่ผ่านมาของ

อูเพิ่งมามานึกถึงเขาได้

ทั้งที่เราพาลูกจุงลูกจุงพ่อแม่ไป

ใส่บาทใช่แต่ว่าไม่เคยนึกถึงเขาเลยลืม
โดยที่เราไปนึกถึงหลักวิทยาศาสตร์

ก็เลยมาคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ว่า
วิญญาณของของลูกคนนี้เขาตามเรา

พออุ้นนึกเรื่องนี้ว่าเฮ้ยตั้งหลายปีที่ผ่านมา
ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายคนเล็กคนโต
มันก็บอกมันเห็นผีเห็นผีมันเป็นไปได้ว่า

เพราะว่าอูไปซื้อหนังสือของท่านอาจารย์เจนยานทิพย์
เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่ทำแท้ง
ว่าทำแท้งโดยตั้งใจไม่อยากมีก็ดี

ก็เล่าเรื่องราวต่างว่าจะทำให้ชีวิต

เป็นวิญญาณที่จะตามมาฉุดดึงตัวเราเนี่ย
ให้พบกับเคราะห์กรรมต่าง
ชีวิตจะตกต่ำลงอะไรแบบนั้น

แม้แต่กระทั่งคนที่เขาทำกิฟต์
เขาอยากได้ลูกแล้วลูกแท้งไป
ปรากฏว่าวิญญาณของลูกเนี่ยก็ยังคงอยู่

มันเหมือนมันทางมันสว่างปิ้ง
แล้วก็มองเห็น ทุกอย่างมันเคลียร์ชัดแจ้งหมดเลย
ปิดหนังสือเลยพี่แล้วอูก็ร้องไห้ออกมาเลย

ทั้งลูกและสามีทั้งสองคนหลับหมด

ตั้งตั้งสมาธิตั้งจิตนะคะนอนทอดร่าง
แล้วก็ทำจิตใจให้แน่วแน่
แล้วก็สื่อกับดวงวิญญาณของลูกเลย
แม่เนี่ยแม่เนี่ยรักลูกทุกคน

แต่ว่าการที่หนูไม่ได้มาเกิดเนี่ย
เป็นเพราะว่ามันเป็นความผิดของแม่
แม่เนี่ยไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทนุถนอมครรภ์นะคะเป็นความประมาทของแม่ทำให้หนูเนี่ยไม่ได้มาเกิด
ชาติพบหน้าไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีบุญวาสนาต่อกันขอให้มาเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอีก
แล้วก็ อุ๊ก็บอกว่าถ้าหากว่า วิญญาณของหนูเนี่ยรับรู้ขอให้หนูเนี่ย สื่อบอกกับแม่ด้วย
ปรากฏว่าห้อง นอนประตูที่น้องคุณชี้ก็มีเสียงเคาะ
เดี๋ยวนั้นเลยแล้วอู้ก็เลยรู้เลยว่าเขารับรู้
หลังจากนั้นประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เป็นความบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
อู้ได้ไปร้องเพลงกับ กับพี่ตุ๊กวิยดาแล้วก็พี่แอมสวรักษ์ที่จังหวัดน่าน นะคะที่จังหวัดน่านเนี่ย
พี่ปูนะคะ พี่ปูเนี่ยเขาก็ทักพี่เห็น
มี มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัว
เนี่ย หนูเคยทำแท้งหรือไม่ คือพี่ปูเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิชอบทำบุญนั่งนั่งวิปัสสนา อูก็อุ้ย
อุ๊ไม่เคยทำแท้งแต่ว่าอุ๊เคยแท้ง
แล้วอุ๊ก็เล่าให้เขาฟังว่าเรื่องเกี่ยวกับขอขออโหสิกรรมกับลูก
ขอสื่อกับลูกให้ลูกรับส่วนบุญส่วนกุศลไป
พี่ปูเขาบอกอุ๊ ไม่ได้การที่ว่าวิญญาณที่จะไปเกิดเนี่ย
ต้องมีประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
เพราะฉะนั้นหนูไปทำบุญกับพี่ไหมพรุ่งนี้ตื่นตีสี่ตีห้าไหวไหม
ก็เลยบอกว่าโอเคได้เพราะว่าลูกของอู๋ก็รักเนอะ
แน่นอนว่าอุ้มก็อยากให้เขาเนี่ยได้ไปส่งส่งให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ถูกต้อง
ก็ตื่นตื่นไปตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็ไปพบกับพระอาจารย์เป็นพระนะคะ
ซึ่งก็ยังอายุน้อยอยู่เลยแต่เป็นพระที่เคร่ง
แล้วก็ท่านก็สวดมนต์ สวดมนต์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็เสียงสวดมนต์เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นแสงธรรมนำทาง
นะคะให้จิตวิญญาณนั้นได้ยินเป็นการเปิดทางนะคะให้
ให้ดวงวิญญาณนั้นสงบแล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องไปทางไหน
เหมือนกับเป็นแสงสว่างโดยใช้เสียงสวดมนต์นั่นแหละ
เนี่ยเราถึงต้องมีพิธีกรรมทางศาสนา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากนะคะที่ที่ที่ได้พบกับพี่ปูแล้วก็ทำให้อู้เนี่ยได้คลายปมเนี่ย
ที่อยู่ในใจเรา ที่ทั้งอยู่ในใจแล้วนะ
ทั้งในเหตุการณ์ที่ตลอดระยะเวลาสี่ปี ถึงได้รู้ว่ามีลูกตามแม่อยู่

ถ้าหากว่า ท่านอยู่กับอู้จริง

กระดานมันเปียกแล้วมันก็ค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งลงแห้งลง
ปรากฏเป็นหน้าของท่านเลย

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ผีก็คือหนึ่งในพี่น้องของพวกเขานั่นแหละ

ต้องใช้คำว่าก็น่าจะใช่

นะคะเพราะว่าก็ถ้าว่า

ก็คือว่าลูกที่แท้งไปเนี่ยเขายังไม่ได้ไปเกิด

คำถามอีกมุมหนึ่งว่ามันอาจจะเป็น
การถ่ายทอดทางสายเลือด
ของการเป็นคนเห็นผี

มันน่าจะสามารถเห็นได้ทุกคนนะ

ใจเราจะเปิดหรือเปล่า
บางคนเขาไม่เปิดรับ

คนโบราณเขาจะบอกว่าเด็กเล็ก
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นง่ายกว่าคนโต

โอ้โหพี่หนุ่มตั้งแต่ทำบุญไปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด

นั่นคือแค่ซอฟต์คือสิ่งที่เกิด
ขึ้นในบ้านอุหฤทัยนะฮะ ยังไม่จบ
พี่เป็นคนที่ชอบสะสมของเก่า แม้กระทั่งภาพ ภาพวาด ก็เป็นของเก่า อืม ภาพวาด ค่ะงานจิตรกรรม เป็นของเก่าค่ะเป็นเป็นของเก่าเพราะว่าพวกนี้มันจะมากับเฟอร์นิเจอร์
แต่แน่นอนอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ต้องซื้อ
แต่เขามาเองคือเพื่อนที่อยู่ในภาพ

มันก็ไม่เห็นจะน่าจะมีอะไร
แต่ภาพภาพนี้มาจากประเทศอะไรฮะ

เปลี่ยนชีวิตอุหฤทัยได้อีกแล้ว ทำไมอีกฮะ คือคือภาพภาพนี้นะคะเรา ทำการวิจัยมาโดยนักวิชาการไทยและ นักวิทยาศาสตร์

มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นภาพของ
ศิลปินเอกของโลกนามว่า

ฮะ เหรอฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ซึ่งจะมีมูลค่าหลายพันล้านบาท

แมกกาซีนรายการมาถ่ายที่บ้าน
เอกในบ้านเป็นภาพชิ้นโปรดในบ้าน

เป็นการวาดแบบฉับพลันซึ่งทักษะของผู้วาด

นักวิชาการก็มาที่ที่

พบเห็นภาพภาพนี้

วิจัยกันเรื่อยมาซึ่งตัวเราจะไม่ขอพูดตรงนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ วิชาการเป็นเรื่องของการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ วิชาการ
ซึ่งเราทำมาไกลมากแล้ว
เราเราก็คลางแคลงเหมือนกันนะพอกลับมาจากฝรั่งเศส

แล้วอูก็ต้องการที่จะเขียนอะไรขึ้นมาใหม่
แต่ว่าเอ๊ะไหว้ท่านหน่อย
แล้วอู๋ก็จุดทูปบอกว่าถ้าหากว่า ท่านอยู่กับอู้จริงๆท่านมาสื่อกับอู้จริงๆขอให้ท่านปรากฏตัวให้เห็นหน่อย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลย
ปรากฏว่าอู้ก็เช็ดกระดานสิพี่ก็เช็ดกระดานแล้วก็
กระดานมันก็เปียกใช่ไหมกระดานมันเปียกแล้วมันก็ค่อยแห้งค่อยแห้งลงแห้งลงแห้งลง

แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าไม่มีการเขาเรียกว่าไปสะกิดไปสะกิดเพราะว่าเรากลัวมาก
ขอดูหน่อยได้ไหมว้าย เออเหมือน
เหมือนเหมือนจริงก็บอกว่าเราวิ่งอะ
สรุปแล้วเราได้เห็นภาพแล้วว่า เหมือนเลยทุกคนในห้องส่ง
ในมุมเดียวกันเนี่ยมันเห็นชัดว่าเป็นใส่หมวกมีตามีหูมีหน้าเขาเลยล่ะ
คือถ้าหากว่าในในทางพระพุทธศาสนานะคะ
ก็คือว่าเราสามารถ อธิบายเหตุผลได้นะคะ
คือ ท่านวินเซนต์แวนก๊อกเนี่ยหรือผู้ที่ที่อาจจะเป็นผู้วาดภาพภาพนี้นะคะ

ในในช่วงขณะที่ท่านเสียชีวิตนะคะมีมีการบันทึกเอาไว้ว่า
ท่านได้เอ่ยในคำพูดสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมว่า
ความเศร้าและความผิดหวังจะอยู่กับเราไปตลอดกาล
ในหลักพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ว่า
การที่ มีดวงจิตที่เศร้าหมองนั้น
จะทำให้ดวงจิตนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเกิดได้
เพราะว่ายังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความไม่สมหวัง นะคะ
ก็มีความเป็นไปได้ว่า จิตวิญญาณของท่านเนี่ยยังไม่ได้ไปเกิด

ความเศร้าคืออะไรความเศร้าคือการทำงานของท่านนั้นน่ะ
ตลอดทั้งชีวิตไม่เคยขายงานได้เลย
ไม่เคยมีใครยอมรับผลงานของท่าน
งานของท่านเนี่ยถูกทิ้งไปเป็นผ้าใบกันแดด
เอาไปทำแบบว่าทำเป็นขึงกับประตู
ก็ต้องยกกันไปทั้งประตูยกกันไปทั้งผ้าใบกันแดด

และที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าปริมาณผลงานของท่านเนี่ย ที่ค้นพบณปัจจุบันเนี่ย
สอดคล้องกับบันทึกในจดหมาย
เนื่องจากช่วงช่วงห้าปีหลังเนี่ยท่านทำงานเป็นการเพ้นแบบฉับพลัน
ก็คือใช้ห่วงอารมณ์ในการแสดงออกของผลงานกันในการวาดเนี่ย
มันจะวาดด้วยความเร็วมาก
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งทำงานผลิตได้หลายชิ้น
แต่ว่าปัจจุบันมีการค้นพบงานของท่านแค่เพียงเก้าร้อยหกสิบชิ้น
ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับเวลา และปริมาณที่ท่าน บันทึกไว้

มีงานของท่านอีกหลายพันชิ้นที่ศูนย์หาย
ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าท่านท่านห่วง
ห่วงว่างานที่ถูกทิ้งแล้วก็ยังไม่ได้มีการค้นพบเนี่ยอีกปริมาณมหาศาล
งานวิจัยของอู้เนี่ย จะเป็นการเปิดทางให้กับ ผู้ครอบครองอื่นๆทั่วทั้งโลก
มีการครอบครองภาพซึ่งไม่ทราบว่าใครวาด
ต้องสงสัยว่าเป็นท่านวาดหรือเปล่า

การวิจัยของอู้เนี่ยจะเป็นการวิจัยโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย
ซึ่งสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นได้

เป็นการเปิดทางแม่บ้านก็สามารถที่จะเข้าถึงได้โดยการใช้อาร์ตโปรเจกต์

มีงานอยู่งานหนึ่งนะคะที่ที่อู้เนี่ยนำนำภาพวาดมาร่วมแสดงงานกัน
ตัวเองก็นำภาพวาดของเพื่อนไป
วันนั้นเนี่ยได้ได้พบกับครูโต
ซึ่งเป็นศิลปินวาดภาพที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทยท่านหนึ่ง
ขอเรียกท่านว่าครูโตเนี่ยก็เห็นว่าอุ๊กำลังวิจัยภาพอยู่
ก็บอกว่าอุ๊ หนูรู้ไหมว่าท่านเนี่ยชอบดื่ม
ครูน่ะเคยเคยอ่านเรื่องราวของท่านนะคะ
คือทุกคนประทับใจในเรื่องราวของของท่านวินเซนต์แวนก๊อก
แล้วก็เธอลองไปซื้อไปไหว้ท่านสิ
ในเมื่อหนูบอกว่าท่านยังไม่ได้ไปเกิด

เราก็รู้ เราก็เคยรู้เหมือนกันว่าท่านชอบดื่ม
ปรากฏว่าถัดมาเพียงแค่สองวันวันพุธ
พี่ปูผู้ที่สื่อทางจิตวิญญาณ

โทรศัพท์มาหาอุ บอกอุ
พี่ถามอะไร สักคำหนึ่ง
เวลาอู้ไหว้ท่านเนี่ยอู้ใช้เหล้าอะไรไหว้ลูก

ท่านมาสื่อว่าท่านอยากดื่มเหล้า

ผม บอกเฮ้ยพี่รู้ได้ไงบอกอ๋อพี่
พี่ไม่ทราบพี่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา

ทีนี้ปรากฏว่า
เราจะไปหาที่ไหนในเมืองไทยใช่ไหม
มันก็ไม่มีมันหาซื้อยากมาก
มาอีกหนึ่งสัปดาห์จากวันนั้นนะคะ
เพื่อนอู้เดินทางมาจากประเทศอังกฤษ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม บ้าน
ปรากฏว่าเพื่อนอู๋เนี่ยซื้อเหล้ามาฝาก ฮะ
โดยที่เราไม่ได้ฝากด้วยไม่ได้ฝากซื้อด้วยซื้อมา
เลยจริง เขาเรียกว่าจัดสรร ได้แล้วได้แล้วหาจนได้
เขาเรียกว่ามันเป็นความบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ
สุดท้าย พี่คิดว่าวิน เราพูดกันแบบในแง่แบบไม่มีวิทยาศาสตร์ ครับ

เขาอยู่ตั้งยุโรปเขาจะมาสื่อสารอะไรกับคนเอเชียอย่างพี่
ดวงจิต ไวกว่าแสง
จิตของเราไวกว่าแสง
ไปได้ทุกที่สามารถแตกได้เป็นล้านล้าน
อยู่ที่ว่าเราจะสื่อหรือไม่
เราจะเปิดรับหรือไม่
ครั้งแรกที่ที่พี่แบบว่า
พบภาพภาพนี้จากกองขยะในร้าน

เฮ้ยใครว่าเขียนภาพภาพนี้
เราเรียนศิลปะวาดรูปมา รู้เลย
เรารู้ว่าคือจิตใจต้องอยู่ในใน
จิตใจต้องเด็ดเดี่ยวถูกต้อง
เราก็พี่คิดว่านั่นแหละ
เป็นครั้งแรกที่แบบเปิด

มันเป็นการแบบแอดแท็กแบบว่าหัวใจมาก

ถ้าสมมุติการวิจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าเป็นจิตกรเอกของโลก

มูลนิธิแวนก๊อกที่

มีมูลนิธิ แวนก๊อกอยู่

ในเมื่อสามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นต้นไม้สีชมพู
และที่สำคัญขนาดของภาพของเราเนี่ย
อยู่ที่ประมาณหกสิบคูณเจ็ดสิบเซนซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นมูลค่าของภาพภาพนี้เนี่ย
จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านเหรียญ
ก็ตกประมาณ สามพัน กว่าล้าน ใช่
วันนี้ถ้าฝรั่งเดินทางมาเมืองไทยเห็น
ล้านหนึ่ง เอาไปห้าสิบล้านก่อน
แล้วขายภาพนี้เขาได้ไหม

คือ ก็ถือว่าอู้ แปดสิบ
ถือว่าถือว่าทำงานไม่สำเร็จเนอะ

คงไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าอู๋ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาจบหมดแล้ว
เหลือแต่ขึ้นทะเบียนรับรองอย่างเดียวเท่านั้นเอง

เพราะว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่า

ตรวจสอบตะปูตรวจสอบใยผ้าอายุของใยผ้า

ถ้าหากว่าเป็นต้นไม้สีน้ำตาลนะคะ

แต่ถ้าเป็นสีชมพูปุ๊บมันสอดคล้องแล้ว
แล้วเราก็เจอพี่น้องของเขาแล้วด้วย

เป็นพี่น้องหมายความว่าอยู่ในซีรีส์เดียวกัน
รูปแบบทางศิลปกรรมเดียวกัน

นี่พี่ยังไหว้เขาอยู่ไหมเจ้าของภาพเนี่ย ก็ต้องไหว้นะคะต้องไหว้นะคะ เราจะอยู่กับบ้านที่ผีดุดุ หรือเจ้าที่ดุดุหรือสัมภเวสีเยอะแยะเราจะอยู่ยังไงให้เขาเป็นมิตรกับเรา

ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็น กุศลกุศลกรรมอกุศลกรรม
เป็นตัวกำหนดชีวิตของเราทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบุญ

ก็เชื่อเชื่อเรื่องการทำบุญมาตั้งแต่เด็ก
เนื่องจากปู่ย่าตายายเราปลูกฝังมา
ทำให้เราเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญนะคะ
ไม่ว่าจะเจอวิบากรรมคาเคราะห์

อย่างเรื่องสัมภเวษีที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ถ้าเรามองในเรื่องของบาปบุญแล้วเนี่ย
สัมภเวสีไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ
เพียงแต่ อกุศลกรรมเท่านั้นเอง
ถ้าเราทำชั่ว เราก็อาจจะ
ดวงตกแล้วก็พบกับข่าวเคราะห์

แต่ถ้าหากว่าเราหมั่นทำบุญทำกุศล
อุทิศส่วนกุศลนะคะแล้วก็ทำในสิ่งดีอะไรอย่างนี้
มีความกระตันยูกระตะเวทีกับ
ผู้ที่มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่
มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ก็เรียกว่าเราก็แทบจะไม่ต้องสรุปอะไรนะฮะ
เพราะว่าเรื่องราวที่คุณอุ๊เล่ามาแต่ละอย่างนะฮะ
เรื่องราวของ เรื่องราวของลูกนะครับ
เรื่องราวของการเห็นผีการสะสมของเก่า
หรือแม้กระทั่งการวิจัยภาพหรือทั้งหมดทั้งสิ้น

ถือว่าเป็นครบเครื่องนะ

เรื่องนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ

ค่ะ

ทั้งหมดที่เราได้มีการนำเสนอไปในคืนนี้นะครับ

อันนี้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นมูตัวพ่อมูตัวแม่

พักก่อน เดี๋ยวเราจัดให้คุณเต็มเลย

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ
ท่านผู้ชมอยากให้เราไปมูที่ไหน

ตรงนี้คุณอยากให้เราไปที่ไหนมีเรื่องราวอะไร

และกลับมาพบกับเราทุกคืนวันอังคาร
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรู

ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ